รถเป็นหมื่นเหรอ แผลแค่นี้เองผมจะทำให้เหมือนเดิมด้วยดีกว่าเดิมด้วยเอาไหม เสียเวลา เราก็ไม่ใช่ว่าไม่รับผิดชอบ เราก็รับผิดชอบอ่าให้ซ่อมคืนสภาพ ก็ยอมรับผิดเหรอว่าจะซ่อมให้ไม่ใช่ไม่รับผิดชอบนะแต่ว่าจะซ่อมศูนย์ก็เกินไปไหม

คือลูกค้าเอารถไปล้างที่คาแคร์
แล้วก็ยอมรับว่าอ๋อลูกชายผมเนี่ย
ถอยไปชนรถของลูกค้าอีกที
สอบถามการจะชดใช้กันยังไงอะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คคุณผู้ชมฮะ
คือบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เจอกับตัวร้านใกล้บ้าน

เอารถไปชนอะไรไม่รู้ไม่แจ้งไม่อะไร
ดีที่เราเห็นคนขับคนไหนก็ไม่รู้
บอกเด็กขับขอโทษสักคำก็ไม่มี
เสียความรู้สึกแล้วก็มีอีกยาวเลย
ทีมข่าวไปคุยกับนายอัศดาวุฒิจันตรี

แล้วชี้ให้ดูนี่พี่มาดู
ถ้าภาษารถเขาเรียกรอยรอยยิ้ม

คือไปเฉียวอะไรมาไปโดนอะไรมา
เจ้าของคาแคร์บอกโอ้ยเดี๋ยวขัดให้โอ้นี่ ง่ายๆทำง่ายๆแล้วอู่ทำทำไม่แพง
แต่เขาเนี่ยเรียกประกันเขามีประกันนี่ประกันบอกราคาสูงนะ
เจ้าของเจ้าของคาแคร์บอกโอ้ยราคาสูงนี่พาไปซ่อมไม่ถึงขนาดนี้หรอกเอาลองฟังดูหน่อยฮะ
ไปหาประกันแล้วแบบเอาใบเสนอราคามายื่นเขา แล้วทีเนี้ยพอพอเขาเห็นราคาเนี้ยเขาเขาไม่โอเคกับราคาครับ
แล้วทีนี้ผมก็เลยโทรหาประกัน แล้วทีนี้ประกันก็มามาหาเขาแล้วทีนี้เขาไม่ยอม
ก็คือเขาจะรับผิดชอบแค่ว่าเขา จะให้ไปซ่อมเพื่อนกับเพื่อนเขาอย่างเดียวเลย
แต่คือทางผมไม่โอเคคือจะซ่อมซ่อมศูนย์นะครับ เอาลองฟังความสองข้างนะเจ้าของ
คาแคร์ว่ายังไงทีมข่าวไปเจอพี่ทวีจำสนองนี่เจ้าของคาแคร์
บอกโอ้โหคุณนักข่าวไอ้แค่นี้จะเรียกตั้งห้าพันเขาบอกแพงเกิน
รถที่ของผมเนี่ยเคยทำแบบนี้เป็นแบบนี้สองสามพันเท่านั้นเองนะ
โอ้โหแต่ผู้เสียหายจะซ่อมศูนย์อย่างเดียวเลยตกลงกันไม่ได้
คือเขาก็ยอมรับว่าลูกชายเป็นคนขับนะครับ ฐานนะแต่ว่าตรงนู้นไม่น่าจะ ห้าพันมันแพงเกินไปเพราะผมมันก็ชนมาเหมือนกันเขาก็ชนผมอะผมก็ยังไปเสียมาแค่สองพันสามพันเองตอนนั้นแผลผมใหญ่กว่านี้อีกรถผม แต่ที่เขาเรียกมาห้าพัน ก็คือเอารถมาเดี๋ยวไปซ่อมให้แต่เขาจะไปหาอู่เองแล้วไม่ยอมบอก ครับครับ แล้วอย่างนี้ไกล่เกลี่ยยังไงตอนนี้
คาแล้วเกิดบินออกมาอย่างเงี้ยผมก็รับผิดชอบเยอะหรอกผมล้างรถแค่สองร้อยสามสิบไงเขาก็ไม่ยอมฟังเหตุผลตรงนี้แล้วให้ทำยังไง แล้วไปลงโพสต์ลงเพจเงี้ย
เพื่อให้ผมเสียหน้าผมผมก็ว่าผมรับผิดชอบผมไม่ใช่ไม่รับผิดชอบ